ดูเรื่องความหวังเรื่องของโควิด สิบเก้า กันหน่อย ตอนนี้หลายคนภาวนาอย่างเต็มที่ว่าจบสักทีเถอะ
แต่เรื่องของวัคซีนการกระจายฉีดต่างก็ไม่รู้คุณภาพดีมากน้อยแค่ไหน
จะฉีดได้ครบเมื่อไหร่จนตอนนี้เนี่ยหลายประเทศเขาเริ่มมีการผลิตวัคซีนแบบพ่นใส่จมูก
ไม่ต้องฉีดเข้าแขนนะคะซึ่งไทยเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ
ไปทำความรู้จักกันหน่อยว่าวัคซีนแบบนี้เนี่ยมันได้ผลดีกว่าแบบฉีดไหมแล้วมันจะกลายเป็นความหวัง
เป็นไม้เด็ดในการปิดโควิด สิบเก้า ให้มันหายไปจากโลกนี้ได้จริงหรือเปล่าติดตามพร้อมกันค่ะ
แม้จะมีการกระจายฉีดวัคซีนให้ประชากรทั่วโลกในจำนวนมาก แต่อัตราการติดโควิด สิบเก้า
กลับไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยจนหลายคนเริ่มจะถอดใจ
และหันมาลองใช้ชีวิตอยู่กับโรคอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่วิวัฒนาการทางการแพทย์
ก็ได้มอบความหวังใหม่ให้กับเรา นั่นก็คือ วัคซีนโควิดแบบพ่นจมูก
ซึ่งว่ากันว่านี่แหละคือไพ่ตายที่จะจัดการกับโควิด สิบเก้า ได้
โดยปกติแล้ววัคซีนที่เราฉีดกันทั่วไปก็จะถูกฉีดเข้าไปในเซลล์กล้ามเนื้อ
และกระตุ้นให้ร่างกายสร้างแอนติบอดี้หรือภูมิคุ้มกันขึ้นมา
แต่ถ้าหากว่าภูมิคุ้มกันที่ถูกสร้างมาไม่ได้ใช้งานเลยหรือก็คือไม่มีการติดเชื้อ
ตัวภูมิคุ้มกันก็จะค่อยตกลงหรือว่าลดลงไปตามเวลา
ทำให้เราต้องมีการบูสต์ภูมิหรือมีการฉีดวัคซีนเข็มสามที่กำลังทำกันอยู่ในตอนนี้
แต่วัคซีนแบบพ่นจมูกนี้เป็นวัคซีนเชื้อเป็น
ซึ่งในภายภาคหน้าถ้ามีการติดเชื้ออีกก็จะทำให้ความรุนแรงของอาการนั้นน้อยลง
และมีภูมิคุ้มกันได้ตามธรรมชาติ
รวมถึงวัคซีนแบบพ่นยังมีข้อได้เปรียบตรงที่ว่า
ที่จมูกมีความพิเศษที่สามารถจำเชื้อได้และแบ่งตัวเร็ว
ทำให้เกิดการสร้างแอนติบอดี้หรือภูมิคุ้มกันได้ในระยะเวลาแค่ สองถึงสาม วันเท่านั้น
และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
เมื่อมีการสร้างแอนติบอดี้ตั้งแต่ที่โพรงจมูก
ซึ่งเป็นช่องทางหลักในการแพร่กระจายเชื้อแล้ว
ก็เปรียบเสมือนเรามีทหารด่านหน้าที่คอยต่อสู้กับเชื้อตั้งแต่ประตูทางเข้า
มีแนวโน้มที่จะป้องกันการติดเชื้อ
และป้องกันเชื้อลงปอดได้มากขึ้น
โดยไม่ต้องรอให้เชื้อเข้าสู่ร่างกายก่อน
แล้วค่อยไปเจอทหารชั้นในช่วยจัดการให้มันอ่อนแรงลง
ซึ่งป้องกันความรุนแรงจากโรคที่จะลงปอด
และสามารถลดผลข้างเคียงจากการใช้วัคซีนได้อย่างมีนัยสำคัญ
หยดเข้าไปในจมูกกับหนูทดลองที่มีการฉีดเข้าไปในกล้ามนะครับเอ่อเราเราเห็นชัดเจนคือว่าภูมิคุ้มกันที่อยู่ในในปอดนะครับก็คือเป็นแอนติบอดีในปอดเนี่ยถ้าหากฉีดลงไปด้วยด้วยวิธีการแบบหยดจมูกนะครับ
จะมีแอนติบอดีในปอดที่สามารถต้านทานการติดเชื้อของโควิด สิบเก้า
ได้สูงกว่าการฉีดเข้ากล้ามอย่างมีนัยสำคัญ

เราลองเอาตัวไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ หยดจมูกเข้าไปในหนูทดลอง
ที่ที่เราที่เราฉีดเข้าไปแล้วเนี่ย
แล้วก็พบว่ากลุ่มที่เราฉีดเข้าจมูกเข้าไปนะครับสองเข็มเนี่ย
มันไม่มีอาการป่วยตายอะไรให้เราเห็นเลย
ขณะที่กลุ่มที่ฉีดเข้ากล้ามเนี่ยมันจะมีอาการป่วยได้เห็นบ้าง

ด้วยความสามารถในการสร้างและปรับเปลี่ยนพันธุกรรมเชื้อตั้งต้น
ก็สามารถนำวัคซีนมาปรับเปลี่ยนได้ในเวลาแค่ สองถึงสาม สัปดาห์เท่านั้น
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะไม่ได้พูดถึงก็คือว่า
นวัตกรรมที่ทำขึ้นมาเนี้ยมันมันอัปเดตไว
ก็คือมันเนื่องจากว่าเรามีความสามารถในการสร้างตัว viral vector อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการกลายพันธุ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ตอนนี้เราเจอสายพันธุเดลต้านะครับ

หรืออาจจะเป็นแลมด้าหรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่ที่จะมาในอนาคตนะครับ

เอามาปรับเปลี่ยนกับตัวสายพันธุ์ตัวไวรัส
ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือจะเป็นอะดีโนที่เราทำอยู่นะครับ
เราสามารถสร้างเป็นตัวใหม่ขึ้นมาได้ค่อนข้างไว
โดยวัคซีนแบบพ่นจมูกนี้กำลังจะเข้าสู่การทดลองในคน
เป็นการทดลองสองเฟสในระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือน
โดยเฟสแรกจะใช้เวลา สองถึงสาม อาทิตย์กับผู้ทดลอง สามสิบถึงสี่สิบ คน
เพื่อดูเรื่องของความปลอดภัย
เฟสที่สองใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือน
ผู้ทดลองราวหนึ่งร้อยคนเช็คเรื่องระดับภูมิคุ้มกัน
และเนื่องจากเรามีคนที่มีภูมิจากการใช้วัคซีนแบบฉีดแล้ว
เมื่อผ่านขั้นตอนความปลอดภัยและระดับภูมิคุ้มกัน
เราก็สามารถเช็คได้เลยว่าภูมิที่ได้นั้นสูงกว่าแบบฉีดมากน้อยแค่ไหน

อาจได้รับข่าวดีถึงวัคซีนตัวใหม่นี้ที่ผลิตโดยฝีมือคนไทย
โดยไม่ต้องเอาแต่นั่งรอว่าจะมีประเทศไหน
บริจาควัคซีนดีๆให้กับประเทศไทยอีกก็ได้
อรัชพรชลาดล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เฝ้ารอนะคะวัคซีนฝีมือคนไทย
ถ้าเกิดสมมุติเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่ทางดรเขาคำนวณการ์ดเอาไว้เนี่ย
ปีหน้าเผลออาจจะมีการนำออกมาใช้จริง
ถ้าเป็นไปได้แล้วถ้ามันป้องกันการติดได้จริงเนี่ย